ย่อเลยครับขอโทษ สายย่อนะครับ นี่นะ นี่เลยนะ ครับนี่ครับขออนุญาตครับครับ พี่เอกครับพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้